ที่เราจะต้องส่งความสุขให้แก่กัน

แต่ในยุคนี้แม้ว่าเทคโนโลยีไร้พรมแดนแบบนี้นะคะ
ก็ยังมีคนที่นิยมวิธีแบบเรโทรย้อนยุคกลับไปอยู่นะคะ

เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยร้อยละ ห้าจุดสาม เลยทีเดียว
ติดตามได้จากรายงานเลยนะคะ

ภาพเคลื่อนไหวต่างในช่วงเทศกาลปีใหม่
มักจะหลั่งไหลมาทางโซเชียลมีเดีย
ด้วยความที่สะดวกรวดเร็วและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
การเข้ามาของเทคโนโลยีและสื่อออนไลน์ต่างเหล่านี้
ทำให้ความสำคัญของการส่งสคศ.
และโปสการ์ดอวยพรดูด้อยลงไป
แต่คนบางส่วนยังคงเห็นคุณค่าของการส่งสคส.
และการ์ดอวยพรต่างๆทางปรายศนีย์อยู่
ลายเส้นในลายมือที่เขียนลงไป
แล้วก็เหมือนกับว่าสะท้อนให้เห็นถึงว่าความตั้งใจ
ของผู้เขียนที่เขียนส่งมาหาเรา
หรือว่าในส่วนของทางตัวโปสการ์ดเนี่ยพอ

มันก็จะเหมือนกับว่ามีคุณค่าเพิ่มขึ้นมา
บางอันก็เป็นในส่วนของการบันทึกประวัติศาสตร์
ว่าช่วงนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
อวยพรต่างที่ถูกเขียนด้วยลายมือ

หากเก็บรักษาดีก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการสูญหายของข้อมูล
เสน่ห์ของการส่งคำอวยพรผ่านโปสการ์ด

เพราะว่านอกจากจะเป็นลายมือของเราเองแล้วนะคะ
โปสการ์ดเหล่านี้ยังสามารถเก็บเอาไว้ได้ค่ะ

สามารถนำกลับมาอ่านใหม่ได้ค่ะ
ข้อมูลจากบริษัทปรายศนีย์ไทยพบว่า
การส่งสคศหรือจดหมายอวยพร
โดยบุคคลทั่วไปลดน้อยลง
โดยกลุ่มที่ยังใช้บริการส่งการ์ดอวยพร

และบริษัทด้านสื่อสารโทรคมนาคมที่นิยมส่งโปสการ์ดอวยพรปีใหม่แก่ลูกค้า
ปรายศนีย์ไทยคาดว่ายอดการส่งจดหมายอวยพรและสคศ.
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพัน
จะมีปริมาณ ยี่สิบสอง ล้านชิ้นต่อเดือน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ
ขณะที่ปริมาณงานทั้งหมดที่เข้าสู่ระบบปรายศนีย์ช่วงเทศกาลปีใหม่
จะมีจำนวนเฉลี่ย แปดจุดหก ล้านชิ้นต่อวัน
สูงกว่าปริมาณงานในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึงร้อยละ

ตัวนี้จะโตโตเยอะ มีการเติบโตอยู่ถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าเป็นซองเนี่ยการเติบโตไม่ค่อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
แม้ว่าการส่งจดหมายจะลดลงมาก
แต่ปรายศนีย์ไทยยังมีรายได้จากยอดการส่งพัสดุ

โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่
จะมีปริมาณงานที่ผู้ใช้บริการ
ฝากส่งเข้าสู่ระบบปรายศนีย์มากขึ้นกว่าช่วงเวลาปกติ